ส่วนเรื่องนี้คาดว่าจะคลี่คลายและเป็นการคลี่คลายที่น่าตกใจมากนะคะ
เมื่อวานนี้ที่เล่าไปไปพบศพผู้หญิงคนนึง
ถูกฆ่ายัดถังขยะสีฟ้าจำได้ใช่ไหมคะถังนี้

เบื้องต้นเนี่ยนะคะเมื่อวานที่เล่าไปก็คือเป็นศพผู้หญิง
น่าจะเป็นคนที่มีอายุหน่อยเพราะว่าเส้นผมเนี่ยมันมีเส้นผมสีขาวอยู่ด้วย

ตอนนี้รู้แล้วว่าน่าจะเป็นศพของคุณยายท่านหนึ่งอายุหกสิบกว่า
แล้วคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือใครรู้ไหมคะ
หลานสาวแท้ของคุณยาย
กับแฟนนุ่มของหลานสาวแล้วหลานสาวอายุเพิ่งสิบแปดพี่

ตอนนี้หลานสาวตกเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะ

คือจะเป็นภาพยายหลานที่เขาอยู่ด้วยกัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุว่าไปพบศพอยู่ในถังขยะสีฟ้านะคะ

อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สถานีรถไฟนครราชศรีมาจะเห็นคุณยายวัยหกสิบสอง
ก็คือผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าถือตะกร้าสีแดงเดินมากับหลานสาววัยสิบแปด
อีกมุมหนึ่งคุณยายเดินเข้ามาในชาญชาลาตามหลานสาวมาติดติด

เพราะว่าในตะกร้าสีแดงของคุณยายมีของอยู่เต็มเลย
แต่คุณยายก็ค่อยเดินช้าตามหลังหลานไป

นี่ค่ะก็เหมือนกับหันมามองมาคุยกับคุณยายเป็นระยะระยะ
คือภาพนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร
เหมือนยายหลานเดินอยู่ด้วยกันหลานก็ดูเป็นห่วงยายหันมามองคอยคุยคอยอะไร
คือคนแถวนี้บอกว่ายายหลานคู่นี้ตัวติดกันเป็นปลาท้องโขค่ะ
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย

ใช่ดูแบบนั้นพี่อุ๋ยดูว่าเขาก็รักกันดีเป็นยายหลานที่รักกันดี
คนแถวนั้นก็บอกว่าก็เดินด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดครับ
ภาพที่เราได้เห็นนะคะคือเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที เจ็ดกุมภาพันธ์
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากภาพเหล่านี้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้
ผ่านไปเนี่ยหกวันให้หลังห้าทุ่มกว่าของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ห่างออกไปจากจุดนี้กว่าสองร้อยเจ็ดสิบกิโลก็คือที่อำเภอเดิมบางนางบวช
จะมีคนไปพบศพปริศนาถูกฆ่ายัดถังขยะสีฟ้าแล้วเอาไปทิ้งอำพรางคดี
ในพื้นที่ชายเขาที่ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนำบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ประเด็นคือ คนละจังหวัดกันเลยนะใช่ไหม
ศพอะค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะศพผู้หญิงที่อยู่ในถังขยะสีฟ้า
ลักษณะเสือผงเสือผ้าหรืออะไร คล้ายกับคุณยายท่านเมื่อสักครู่ ครับ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืมน่าจะเป็นคนเดียวกันนี่คืออาจจะเป็นศพคุณยายนะคะคุณยายวัยหกสิบ
ทำไมศพถึงไปอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมหลานสาวถึงกลายเป็นบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นคนก่อเหตุ
คุณผู้ชมคะเบื้องหลังการคลี่คลายปมสังหารในการฆ่ายัดถังเนี่ย

แกะเบาะแสนำพยานหลักฐานลายนิ้วมือที่พบที่ศพไปตรวจพิสูจน์
เทียบเคียงกับประวัติในทะเบียนราชก็เลยพบว่า
ศพผู้หญิงที่อยู่ในถังขยะสีฟ้าคือคุณยายวัยหกสิบสองตามคลิปเมื่อกี้นี่แหละ
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าใช่ตรวจสอบแล้วใช่ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณยายหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้หายไปไหน ครับ
ทีมสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดกระจายกำลังออกติดตามนะคะ
เบาะแสจากคนใกล้ชิดจากญาติที่สนิทกับคุณยาย
ก็พบว่าตามภูมิลำเนาของคุณยายที่อยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีอะค่ะ
คุณยายย้ายไปอยู่กับหลานสาวที่ห้องเช่าในตัวเมืองนครราชศรีมาอ่า
ตำรวจขยายผลพบว่าคุณยายน่าจะหายตัวไปช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปดกุมภาพันธ์ครับ
และประเด็นคือหลานสาวคนนี้ก็หายไปด้วย
ตำรวจใช้วิธีลับแกะรอยจนรู้มาว่าหลานสาวกับแฟนหนุ่มของเขาหนีค่ะ
พอคุณยายหายตัวไปหลานสาวหนีไปกับแฟนไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

ตำรวจตามเลยนะคะตามไปควบคุมตัวมาแล้วมาสอบปากคำเพื่อขยายผล
บ่ายวันนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดตากตั้งจุดตรวจความมั่นคงอยู่ตรงจุดตรวจบ้าน
ห้วยยาอุอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เป็นจุดตรวจบนถนนสายอำเภอแม่สอดตากค่ะ
มันคือกึ่งกลางระหว่างอำเภอแม่สอดจะไปตาก
เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกรถตู้สายแม่สอดตากที่มีผู้โดยสารเต็มรถเลยนะคะ

ตรวจหน่อยตรวจคนที่อยู่ในรถตู้คันนี้หน่อย

ผู้โดยสารทุกคนที่อยู่ในรถตู้อ้าว
เจอค่ะเจอชายหนึ่งหญิงหนึ่งมีพิรุษเลย
เจ้าหน้าที่บอกพิรุษมันชัดมากมันแปลกมาก
ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ท่าทางมีพิรุธมาก
ลงมาลงมาจากรถตู้
ขอตรวจค้นหน่อยค้นกระเป๋าดูบัตรประชาชนหน่อย
ผู้ชายคือนายปฏิพลอายุยี่สิบสามปีชาวอำเภอแม่สอด
ผู้หญิงคือนางสาวออนอนงอายุเพิ่ง๑๘
นี่คือหลานสาวผู้ต้องสงสัยค่ะ
พอตรวจบัตรประชาชนตรวจข้าวของแล้วก็ดูหน้าค่าตา
นี่คือผู้ต้องสงสัยคดีฆ่ายัดถัง ครับ
ตำรวจนำตัวทั้งสองคนนี้ควบคุมตัวมานะคะเดินทางมา
แล้วก็ต้องมาลงบันทึกประจำวันในท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ตำรวจชุดที่ไปควบคุมตัวก็ประสานไปยังตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนเบาะแสแลกเปลี่ยนหลักฐานกัน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยบอกว่า
ควบคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะผู้ต้องสงสัยสองคนนี้
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งก็อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่
ไปควบคุมตัวได้ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก็คือเหมือนกับเขาหนีอะค่ะ นั่งรถตู้หนีอะค่ะ อืม

ทีนี้ชุดสืบสวนของสพเดิมบางนางบวช
ก็นำตัวผู้ต้องสงสัยที่จะต้องเอาไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
จะต้องถามมูลเหตุจูงใจแรงจูงใจในการก่อเหตุคืออะไร
แล้วเดี๋ยววันพฤหัสบดีนี้
ไปสพเดิมบางนางบวชแถลงข่าวคดีนี้
จะไปแถลงข่าวคดีนี้ด้วยตัวเอง
แต่รายละเอียดของคดีเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ก็คือเบื้องต้นรู้แค่ว่าหลานสาวเป็นผู้ต้องสงสัย
จับได้พร้อมกับแฟนนุ่มแล้วรายละเอียดมันคือยังไง
ผู้กำกับสพเดิมบางนำบวชบอกว่า

คดีมันคืบหน้าไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้กำลังไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
กรณีที่ตัวผู้ก่อเหตุขับรถเส้นทางที่พาเอาศพคุณยายไปทิ้งอะค่ะ
ต้องดูว่ามาจากตรงไหนยังไง
ส่วนหลักฐานอื่นมันก็มีทั้งพยานหลักฐาน

ที่เห็นรถคันหนึ่งเป็นรถต้องสงสัย
รถกระบะสีบรอนเอาถังขยะไปทิ้งบริเวณนั้นพอดี
กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเชื่อมโยงกันนะคะว่ามันใช่ไหม

ในวงจรปิดแล้วก็มีวงกลมสีแดงที่เราวงเอาไว้ให้

ว่าอยู่ดีขับแล้วก็เหมือนกับเอาถังขยะอะไรไปทิ้งตรงนั้นแปลก
เดี๋ยวฟังเสียงผู้กำกับสภ.เดิมบางนางบวชนิดนึงค่ะ แต่เรามั่นใจว่าประมาณสักกี่วันจะรู้ผลเลยท่าน อย่างต่ำมันมีประมาณสักกี่คนผมว่าเร็วๆนี้นะครับก็น่าจะเร็วๆนี้
ตำรวจให้ข้อมูลมาเบื้องต้นเท่านี้นะคะ

คุณยายวัยหกสิบสองปีผู้เสียชีวิต
บ้านอยู่ตำบลบ้านป่าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
แล้วก็รับเด็กผู้หญิงมาเลี้ยงเป็นลูกเลย

แล้วก็ลูกมีน้องคลอดออกมาเป็นหลาน ครับ
แล้วคุณยายก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่แบบเบาะ
แล้วก็ไปเรียนอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ฝึกงานที่สถานีรถไฟนครราชศรีมา
คุณยายก็ย้ายไปเช่าห้องอยู่กับหลานสาว

แล้วก็จะกลับบ้านที่อำเภอแก่งคอยทุกวันหยุด

คุณยายรักหลานแน่แหละเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก

อาจจะมีการพลั้งพลาดลงไม้ลงมือกันหรือเปล่า

เดี๋ยวจะต้องขยายผลต่อว่า
แล้วมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า

เชื่อว่าตำรวจอาจจะต้องรอเรื่องของผลทางดี
การตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้นะฮะ
หรือว่าการรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพอะไรยังไง
ยังไงก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะขณะนี้นะ
สำหรับหลานสาวของยายแล้วก็แฟนของหลานสาวด้วย
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่นครราชศรีมา นี่เป็นจุดบ้านเช่า ที่คุณยายที่เสียชีวิต
ถูกฆ่ายัดถังเนี่ยมาเช่าอยู่กับหลานสาวที่นี่
หลานสาวมาฝึกงานที่สถานรถไฟโคราชนะ
นี่ฮะ คนขายของหน้าสถานีรถไฟนครราชศรีมาชื่อคุณยุพิน
บอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หลังจากสองยายหลานลงจากรถไฟ
ยังแวะมาซื้อน้ำยังได้คุยกันอยู่เลย
ตัวของคุณยายเนี่ยคุณยายที่เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าพาหลานสาวกลับบ้านที่แก่งคอยสระบุรี
แล้วแวะไปเอายาด้วยนะซึ่งคุณยุพินบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เห็นยายหลานคู่นี้เนี่ยมาตั้งแต่หลานยังเด็กเลยด้วยซ้ำ
ตัวติดกันตลอดจนหลานเนี่ยไปเรียนปวช
ยายจะเดินมาส่งมารับทุกวัน แม้แต่หลานฝึกงานที่สถานีรถไฟ
นครราชศรีมาก็มาส่งตอนเช้าพักเที่ยงยังแวะมาหาหลานเลยนะ
ที่หลานฝึกงานอยู่ แล้วตอนเย็นก็มารับเป็นแบบนี้ทุกวัน
เมื่อวานนี้เห็นหลานคุณยายแต่งชุดนักศึกษามากับเพื่อนสามสี่คน

เขาฝึกงานเสร็จแล้วหรืออะไรอย่างนี้คิดคิด
ปกติเขาจะมาตอนเช้าตอนเช้าเขาก็จะมาฝึกงานเย็นเขาก็จะกลับกับยายเขาทุกวัน
ยายก็นี่ก็ห่วงมากห่วงแบบไปรับไปส่งไม่ว่าจะไปโรงเรียนไม่ว่าจะกลับ
ไม่ว่าจะเช้าจะเย็นแกจะไปรับไปส่งตลอดแกไม่ให้คาดสายตาเลย
แกเป็นคนอย่างนี้จริงๆขนาดมาฝึกงาน เที่ยงแกก็ต้องมา มาดูมาเฝ้า

แม้จะไม่ใช่หลานแท้หลานในไส้ใช่ไหม เป็นลูกของของเด็กที่เก็บมาเลี้ยงเป็นลูก อืม

ท่านผู้ชมครับคุณปิยชาติ ไปที่ห้องเช่าของคุณยายกับหลานสาวนะฮะอยู่ใกล้ๆกับวัดสมอลาย

ยายแกอยู่สระบุรีแต่ศพไปเจอที่สุพรรณบุรีนี่มาอยู่กับหลานสาวที่นี่ได้คุยกับคนที่อยู่ห้องติดกันนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาก็จะมีบ้างได้ยินเสียงฝั่งยายเนี่ย จะมีต่อว่าหลานอะไรพวกนี้นะฮะ อยากจะให้หลานเนี่ยอยู่ในโอวาทเนี่ย
ก็อย่างเช่นหลานจะมัดผมยายไม่ยอมอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับตามภาษายายหลาน จนล่าสุดเช้าสิบเอ็ด สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เห็นมีรถ
มาขนของเนี่ยจะไม่เข้ามาในซอยในซอยมันแคบ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะวันนั้นเนี่ยเขาเอารถกระบะเข้ามาเนี่ยมาถึงในเนี้ย เขามาขนอะไรกัน ค่ะ
ไม่เห็นถอยเห็นออกมาเห็นพี่ก็ว่าเอ้าใครย้ายบ้านทำไมเขา
เขาเอารถไปข้างในเลยเหรอพี่คิดแค่นี้อ่าปกติเขาจะจอดตรงนี้ไงเออ
แต่คันนั้นเขาเข้าไปข้างในเลยทีนี้กลางวันอะมันมีคนอยู่ข้างหลังน่ะ
แค่สามห้องมีผู้หญิงผมยาวที่ห้องเกียบห้องสุดท้ายเขาก็ไปทำงาน
ใจปะล่ะมันเหมือนบรรยากาศมันให้ไงไม่มีใครเห็นอะ
แล้วห้องติดกันเนี่ยเขาก็ย้ายไปที่กระเพาะปลาน่ะเขาย้ายไปหลายเดือนแล้วไง
ใช่ทีนี้พวกฝั่งเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเขาหากินอะเนอะ
พี่ก็อยู่แต่ในห้องพี่ไม่ไปสูงสิงกับใครไง
แต่หลังบ้านมันชวนบางทีพี่ตากผ้าทำผมไงพี่ก็ได้ยินไง
เห็นหัวแต่ไม่รู้หัวใครนะเพราะว่าเห็นแบบหรือว่าเป็นหลานเขาวะ
เพราะมันเห็นแต่ตรงนี้ไงกำแพงมันสูงก็เห็นแต่ตรงเนี้ย
มีคนหนึ่งที่เราไปคุยด้วยนะครับอยู่ใกล้กับห้องของคุณยายนะครับ
บอกว่าไม่เห็นคุณยายมาหลายวันแล้ว แล้วปกติเนี่ยนะฮะพี่เขาขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
กลางวันจะไปขี่วินก็มีชุดสืบสวนมาตามหาหลานสาวของคุณยาย
แล้วให้พาไปดูกล้องวงจรปิดในระแวก
พบว่าเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นหลานสาวคุณยายอยู่ในกล้อง
แล้วท่าทางมีพิรุษโดยมีเพื่อนสองคนมารับ
แล้วเมื่อคืนนี้ไปดูกล้องก็ มี มีพิรุธอะ ครับ
เขาแบบลุกลี้ลุกลนยังไงไม่รู้จับแต่โทรศัพท์ดูดิโทรศัพท์
ที่สถานีรถไฟตอนบ่ายสองกว่าของวันอาทิตย์

จ้างวินวินอีกคันนึงไปที่รถไฟแล้วก็เพื่อนเขามารับสองคน

คือถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยต้องไล่กันเยอะเลยนะฮะ

มีใครมาร่วมมือช่วยเหลืออำพลางศพขนย้ายอะไรยังไงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟนครราชศรีมาให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าหลานสาวของคุณยายเนี่ยมาฝึกงานที่สถานีรถไฟสี่เดือนแล้ว
เพิ่งฝึกงานเสร็จเมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ แต่เมื่อสิบและสิบเอ็ดเนี่ย
น้องลางานนะคือความจริงจะฝึกเสร็จวันสุดท้ายสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
แต่สิบกับสิบเอ็ดลางาน ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันนะครับ
จนเช้าเมื่อวานมากับเพื่อนสี่คนมาเอาใบส่งตัวกลับ
ปกติเนี่ยน้องมักคุยวีดีโอคอลกับเพื่อนเป็นประจำเมื่อวานนี้ก็พูดเล่นกับน้อง
อะไรอยู่แต่ว่าน้องก็ดูนิ่งนะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
นี่นะฮะขณะเดียวกันทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับที่สระบุรี
ไปที่สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยสระบุรีเป็นที่ทำงานของสามีของคุณยาย
ชื่อคุณตาดำรง ซึ่งคาดว่า คุณยายอาจจะเป็นเหยื่อที่ถูกฆ่ายัดถังหรือเปล่า
ไปตามหาคุณตาดำรงนะครับที่ทำงานอยู่ที่นี่ไม่เจอนะฮะ
ตำรวจเนี่ยเชิญไปให้ข้อมูลอยู่เหมือนกัน ได้เจอผู้ช่วยของนายสถานีรถไฟแก่งคอย
ในฐานะผู้บังคับบัญชาของนายดำรง บอกว่านายดำรงกับคุณยายพักอาศัยด้วยกันที่นี่
โดยนายดำรงจะไปมาจากโคราชมาสละบุรีอะไรพวกนี้ด้วย
เพราะว่าคุณยายเนี่ยไปอยู่กับหลานที่โคราช คนที่ทำงานที่นี่กับแฟนของนายดำรงจะรู้จักคุ้นเคยกันดี
พอมาได้ข่าวว่าอาจจะเป็นคนที่ถูกฆ่ายัดถังก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจได้เชิญนายดำรงไปให้ข้อมูลแล้วแล้วก็พาไปดูห้องพักที่โคราชด้วย
เดี๋ยวคงต้องรอการขยายผลจากทางเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมคะวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราอยู่ที่จุดที่พบถังอะค่ะ
ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

อยากจะให้มันชัดเจนว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
จากข้อมูลของพยานบุคคลที่เห็นรถกระบะต้องสงสัย
นำถังขยะสีน้ำเงินแล้วก็เหมือนกับเอาถังขยะไปทิ้งอะค่ะ
วันนี้เราก็เลยย้อนไปดูกล้องวงจรปิดตรงนี้อีกครั้งนึงเนี่ยเนี่ยรถ
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงนะคะว่าเอ๊ะมันมีถังขยะสีน้ำเงินสีฟ้าอยู่ที่รถหรือเปล่า

คือมันเหมือนไม่มีถัง ไม่แน่ใจนะ อืม
มันเหมือนไม่มีถังอยู่ท้ายรถกระบะคันนี้ค่ะ
ท้ายกระบะมันก็สูงอะนะมันก็ดูไม่ชัดอะใช่ไหม
ก็ต้องขออนุญาตว่าก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ารถกระบะคันนี้เป็นรถต้องสงสัยหรือไม่

เพราะว่ามีเบาะแสจากชาวบ้านในเขตเทศบาลเดิมบางนางบวชบอกว่า มันมีถังขยะหายไปใบหนึ่ง ครับ
ชาวบ้านรายนี้บอกว่าพอรู้ข่าวฆ่ายัดถังเนี่ยนะ ชาวบ้านเขาก็สงสัย
ว่าเอ๊ะไหนไปดูซิไอ้ถังขยะสีน้ำเงินหูเหล็กอะ มันอยู่ครบถ้วนไหม
หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งอะค่ะตรงเนี้ย มันหายไปค่ะ ครับ
มันก็คือเหมือนกับถังที่พบที่เอาศพไปใส่ไว้เลยอะ อืม
คือเดิมเนี่ยนะคะถังขยะจะอยู่ใต้ต้นไม้สองถังนะคะ
ถัดออกไปก็ประมาณสักสิบเมตรฝั่งตรงกันข้ามก็จะมีอีกหนึ่งใบ
รวมแล้วเป็นสามแต่ตอนนี้ถังขยะถูกย้ายไปวางเอาไว้ในจุดถัดไป
รวมกันสองใบส่วนถังที่ต้องอยู่ใต้ต้นไม้
จุดนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ ปกติมันต้องมีสาม ครับ
มันเหลือแค่สอง และไอ้ถังที่หายอะมันสีซีดด้วย
มันคล้ายแหมเขาบอกว่าเหมือนอะมันเหมือนถังที่ถูกใช้ยัดศพ
เมื่อตอนเช้าพนักงานเก็บขยะก็มาถามนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าพนักงานไม่ได้เก็บไปนะครับ

ก็สงสัยกันเหมือนกันว่ามันหายไปไหนใครเอาไป แต่
เทศบาลเขาก็ไม่ได้มาถามตอนมันหายไปที่แรก
เพิ่งจะมาถามเมื่อเช้าเนี้ยพอถามเมื่อเช้าก็นักข่าวก็มาเต็มเนี้ย
อ่า คือเทศบาลมาตรวจสอบแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ย เขาว่ายังไงบ้าง
เขามาถามว่าถังมันหายไปนานยังเอ้าก็มาเก็บถัง
มาเก็บขยะทุกวันไม่ดูกันยังไงไม่สังเกตกันยังไง

ข้อมูลเรื่องถังขยะหายไปตรงนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบผู้ใหญ่ทีสัจจะวงรัฐ
ก็ยืนยันว่าตรวจสอบแล้วหายจริง
ไม่มีพนักงานเก็บขยะเก็บไปมันหายไปไหน ครับ
มันเป็นลักษณะที่ว่าคนร้ายขโมยถังตรงนี้
ไปก่อเหตุหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ
แต่ถามว่ามันมีถังหายไปไหมหายจริงแล้วมันก็เหมือนกันมาก
กับถังที่ถูกเอาศพไปยัดเอาไว้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ที่มีประเด็นเรื่องของความเชื่อค่ะ
จุดที่พบถังแล้วก็มีศพอยู่ด้านใน
มีการนำกิ่งไม้ไปวางคล้ายกับเป็นการสะกดวิญญาณ
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบพาทีมข่าวไปตรวจสอบ
แล้วก็อธิบายให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ลักษณะกิ่งไม้ที่พบวางอยู่ตอนที่พบศพ
ไม่ได้เป็นไม้งามตามที่หลายคนเข้าใจเนี่ย

แต่นี่คือกิ่งไม้ที่เป็นกระถิ่น
กิ่งกระถิ่นเล็กถูกหักออกไปจากต้นใหญ่
แล้วเอามาวางในลักษณะหันปลายปลายไม้ไปทางปากถัง
ตามความเชื่อมันคล้ายกับเป็นการสะกดวิญญาณ
เหมือนตั้งใจอยู่ดีเอากิ่งนี้มาปัก
แล้วหันตรงง่ามไปตรงถังพอดี
มันไม่น่าจะใช่ความบังเอิญที่มันมีอยู่แล้ว

ทีนี้ค่ะจากการตั้งข้อสังเกต
มีรูปอยู่รูปหนึ่งที่เราได้มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เสื้อที่ศพของผู้ตายกับเสื้อของคุณยาย
ภาพนี้คล้ายกันไหมคะ คล้ายไหมคะ เออ
นี่คือเสื้อของคุณยายวัยหกสิบสองปีที่ถ่ายภาพคู่กับหลานสาว ครับ
และนี่คือเสื้อที่พบที่ศพ มันคล้ายกันมาก
เพราะศพนี้คงหลายวันแล้วล่ะถูกยัดถังอยู่ด้วย
แต่ว่าดูจากลายแล้วมันก็เออมันอาจจะใช่ก็ได้
ทุกผู้ชมครับ ถ้าจะดูจากข้อสังเกตของคดีนี้นะครับ
แน่นอนว่าถ้าตามข้อมูลจากตำรวจผู้ที่เสียชีวิต คือหญิง
ก็คือคุณยายเนี่ยวัยหกสิบกว่าอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
พักอยู่กับหลานสาวซึ่งมาฝึกงานที่นี่
แต่ความจริงแล้วตัวเองอยู่สระบุรีนะแต่มาอยู่ที่นี่เป็นหลัก
แล้วไปพบเป็นศพถูกฆ่ายัดถังถังถูกทิ้งอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช
จังหวัดสุพรรณบุรี ระยะทางจากโคราชมาเดิมบางนางบวช
จุดที่เจอศพเจอถัง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ถ้าขับรถก็ สี่ ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยสอง
หลานสาวกับแฟนของหลานสาว ที่คุมตัวได้แล้วไปเจออยู่ที่นู่นที่แม่สอดจังหวัดตาก เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรนะครับ ใช่ค่ะ
แล้วจะมีแค่สองคนนี้ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นถังที่เดิมบางนางบวชที่หายไป
นั่นแสดงว่าถ้าเกิดคุณยายถูกทำร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่จากโคราช
ระหว่างนั้น อาจจะห่อผ้ามาหรือยังไรแล้วมาหาถังแถวเดิมบางนางบวช
มันก็คิดไปได้ร้อยแปด เดี๋ยวรอการคลี่คลายกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ค่ะ